พูดถึงเรื่องของการไปล่าสัตว์ในป่านะครับ
การฆ่าสัตว์อย่างผิดกฎหมายสัตว์สงวนต่างเนี่ย
ข่าวที่ดังที่สุดในช่วงนี้แน่นอนว่าคือเรื่องของ
นายเปรมชัยกับพวกเรื่องการล่าเสือดำในป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
แต่ความจริงแล้วมันมีอีกหลายที่มีอีกเยอะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่นครราชศรีมาครับตำรวจกำลัง เร่งไล่ล่าคนร้ายที่ก่อเหตุด้วยกันอยู่นะครับ
จะออกหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมกันชำแหละหมีควาย
ที่อยู่ในพื้นที่ติดกับ เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ
เหลืออีกสองคนนะครับหลังจากพบหลักฐานว่าร่วมกันนำหมีมาชำแหละขายนะครับ
ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้แล้วคนนึงเนี่ยนำไปฝากขังที่ศาลศรีคิ้วนะครับ

ตอนนี้ชุดสืบสวนและสอบสวนสพหมูศรีอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมา ได้ลงพื้นที่ไปตรวจจุดที่หมีควายไปติดกับดักล่าสัตว์
อยู่ติดกับแปลงข้าวโพดของชาวบ้านเป็นป่ารกทึบมีลำคลองอยู่ใกล้ใกล้นะครับ
โดยอยู่ติดกับถนนสายหมูศรีในอำเภอช่วงที่จะไปอำเภอวังน้ำเขียว
ห่างจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้น
จากการตรวจสอบก็ไปเจอต้นไม้บริเวณใกล้กับกับดักที่คอยดักสัตว์นะฮะ
หักไปหลายต้นน่าจะเป็นร่องรอยของหมีควายที่พยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดจากบ่วงดักสัตว์
หรือได้รับความเจ็บปวดทรมานจากอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ยังพบรอยเลือดติดอยู่ตามต้นไม้รวมทั้งรอยยางรถกระบะด้วย
ขับเข้ามายกหมีควายออกไปชำแหละ
นี่ฮะตำรวจก็แกะรอยไปนะครับแกะรอยตามไปที่ไร่ส่วนบุคคลเป็นถนนทางตัน
ห่างจากจุดกับดักล่าสัตว์ประมาณสี่กิโลเมตร ไม่มีบ้านคนนะฮะ
จุดนี้ก็ไปเจอใบตองเปื้อนเลือดไปเจอกองเลือดอีกหลายกองเลย
ขวดเหล้าขวดเบียร์ด้วยก็เชื่อว่าบริเวณนี้
น่าจะมีการลักลอบนำสัตว์ป่ามาชำแหละแล้วหลายครั้ง
เพราะว่าห่างไกลจากชุมชนแล้วก็มีบ่อน้ำที่สามารถเอาไว้ใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ
ส่วนนายอภิวัตนินสนทิอายุสามสิบสามปีผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจสพหมูศรีจับกลุ่มได้
พร้อมกับของกลางซากหมีควายที่ถูกชำแหละแล้วรวมทั้งหัวหมีด้วยหนังหมีด้วย
ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่สพหมูศรีตำรวจก็ได้นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้วนะครับเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้ฆ่าหมีควายนะคุณเขียนมาสอน
แต่มันมาติดกับดักล่าสัตว์กับดักดักสัตว์ของเขาเอง แต่คุณตั้งใจทำไว้หรือเปล่าล่ะใช่ไหมอ่า
ล่าสุดนะครับ เตรียมนำพยานหลักฐานไปขอสารจังหวัดศรีคิ้วออกหมายจับผู้ต้องหาอีกสองคน
ที่ร่วมกันยกหมีควายไปชำแหละหลังจากติดต่อเข้าให้มอบตัวแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่มามอบตัวนะฮะยังหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
นายอภิวัฒน์เนี่ยถูกจับเมื่อวานนี้นะฮะตำรวจบุกจับได้ที่บ้านปอหูตำบลโปร่ง

เป็นหมู่บ้านที่มีแนวเขตติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
หลังจากสืบว่ามีการลักลอบชำแหละสัตว์ป่า

นายอภิวัฒน์กำลังนั่งชำแหละเนื้อหมีควายอยู่เลยนะครับ

แล้วก็แบ่งเป็นถุงนะแบ่งใส่ถุงไว้เลย
คือเรียกว่าพร้อมที่จะชั่งอะนะ
มีตาชั่งด้วยพร้อมเอาไปขายเลย
นี่มีดเมิดนี่เรียบร้อยเลย